เอาล่ะไปดูอุบัติเหตุที่บุรีรำกันก่อน
ใครจะเดินทางดูเรื่องสุขภาพเรื่องการพักผ่อนหน่อย
เพราะว่าครอบครัวนี้จากบุรีรำไปเที่ยวเขาใหญ่
แต่ตอนขากลับตอนขากลับ
คนขับเกิดอาการวูบรถเสียหลักตกร่องกลางถนน
มีผู้เสียชีวิตและมีผู้บาดเจ็บครับ
ตอนแรกก็มองรถคันดำกันใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ แต่นู่นชี้ให้ดูใหม่ เป็นรถกระบะ
แล้วจะไปไหนเนี่ย นั่งกระบะท้ายเนี่ย
ระวังให้ดีดูภาพอีกทีว่าหลังกระบะไปไหน

เอียงไปดื้อตกร่องกลางถนนชนต้นไม้รถพลิกคว่ำ
แล้วทั้งกระบะหลังที่มีทั้งของและคน
กระเด็นออกมากลางถนน แล้วรถหลังอะ ครับ

อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบนถนนทางหลวงสายสองสี่หรือสายยี่สิบ
โชคชัยเดชอุดมขาเข้าหนองกี่บุรีรำ
จะเห็นว่ารถกระบะคันหน้าเนี่ยค่อยไหลตกร่องกลางถนน
ไปชนกับต้นไม้คนที่นั่งอยู่ท้ายกระบะ

ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ข้าวของกระจัดกระจาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับตำรวจสภหนองกี่
กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายคือ
เด็กชายเอกชัยคนชุมน้องสิบสองขวบเอง สิบสอง
ขวบเองและมีผู้บาดเจ็บนอนรอความช่วยเหลือ

กู้ภัยจึงรีบประถมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนร่องกลางถนนพบรถกระบะโตโยต้าสี่ประตูสีขาว
ทะเบียนหนึ่งขอไข่สฤษีสามหนึ่งเก้าสองกรุงเทพมหานคร
รถชนอัดติดอยู่กับต้นไม้ยับเยิน
มีนายชาวศรีม่วงนะครับอายุสี่สิบสามปี

ไปทำบุญเขาใหญ่ ไป ทำบุญ โอ้ โอ้ ทำบุญ ฮะ
แล้วไปเที่ยวพักผ่อนสองคืน
เมื่อวานนะตอนจะกลับที่นางรอง
วูบมารู้สึกตัวอีกทีนะครับ
รถตกร่องกลางถนนไปแล้ว

ก็ตำรวจเขาขอกล้องวงจรปิดของรถคันนี้

เรื่องการเดินทางเรื่องการพักผ่อน
เรื่องโรคประจำตัวแล้วที่สำคัญเรื่องนั่งกระบะ
แต่บอกว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง
หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็นั่งให้มันปลอดภัยที่สุดก็แล้วกัน